ผลกระทบของการเสพยาทรามาดอลเกินขนาด

นี้ นายแพทย์พิสนจงตระกูลผู้เชี่ยวชาญ

บอกว่า ทรามาดอร์ถูกสร้าง

จึงต้องนำเข้ามาจากต่างประเทศ
จะพบกับตัวยาที่เป็นผงสีขาวละเอียด

แต่ความเข้มข้นจะน้อยกว่าประมาณสิบเท่า

ก็จะยิ่งเพิ่มความเข้มข้นของตัวยา

ซึ่งไม่ได้แตกต่างจากยาเสพติด
ถ้าหากว่าเอาไปใช้ในทางที่ผิด

ซึ่งมีฤทธิ์ต่อระบบประสาทส่วนกลาง

ไปบวกฤทธิ์กันนะครับทำให้เสริมกัน
ทำให้มีอาการที่เมามากขึ้น
นะครับแล้วยาพวกนี้เนี่ยก็จะทำให้เกิดผล

ทำให้เห็นภาพหลอนอย่างนี้เป็นต้น
บางคนก็มีความรู้สึกเหมือนเหมือนเคลิ้มเคลิ้ม
ซึ่งเป็นฤทธิ์ที่บ่งไปทาง

เมื่อสอบถามถึงการเสพติดยาทรามาดอร์นายแพทย์พิสนบอกต่อว่า
คนทั่วไปควรกินยาทรามาดอร์ในระยะเวลาที่สั้นที่สุด
เมื่อหายปวดแล้วควรหยุดกินทันที
แต่สำหรับผู้ที่เลือกจะเสพยาชนิดนี้ ส่วนใหญ่จะกินต่อไปเรื่อยๆ
และกินเกินวันละแปดเม็ดเกินที่ร่างกายจะรับไหว
ซึ่งใช้ระยะเวลาเพียงหนึ่งเดือน ร่างกายจะติดยาชนิดนี้ทันที
และจะต้องกินเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆ เหมือนร่างกายเป็นทาสของยาทรามาดอล
ส่วนอาการของผู้ที่ติดยาชนิดนี้ร่างกายจะรู้สึกเคลิ้มสุข
แต่ทุกวินาทีของชีวิตหลังจากที่ติดยาชนิดนี้
จะต้องเสี่ยงกับอาการประสาทหลอนปวดศีรษะใจสั่นและอาการชัก

เนื่องจากยาทรามาดอร์ออกฤทธิ์กดประสาทส่วนกลางของสมอง
ถ้าเสพเกินขนาดจะทำให้ระบบหายใจผิดปกติ

เช่นว่าการใช้ยาในขนาดสูงเนี่ยมันกดการหายใจอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นถ้ากดมากๆก็คือหยุดหายใจก็เสียชีวิตไปเลย
แปลว่าสมองเขาเริ่มถูกทำลายไปเรื่อยๆจนตอนนี้ไม่รับรู้อะไรแล้ว

อันนี้ก็คือพิษที่ต้องเตือนเตือนนะครับ โดยเฉพาะวัยรุ่น
ในขณะที่สถิติของผู้ที่ติดยาทรามาดอร์ของสถาบันธัญรักษ์
ยังคงมีปริมาณที่เพิ่มสูงขึ้นในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา
โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีผู้ป่วย ห้า ราย
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีผู้ป่วย เก้า ราย
และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีผู้ป่วย สี่สิบหก ราย

ซึ่งเป็นจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นของสถาบันธัญรักษ์บอกว่า
สถานการณ์ของผู้ที่ติดยาทรามาดอร์ตอนนี้ยังคงน่าเป็นห่วง

โดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่นที่เต็มไปด้วยความคึกขนอง
พอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้ลำบากเหมือนกัน
ในการที่จะค่อยๆชี้แนะให้เห็นว่า
จริงๆแล้วเนี่ยถึงเป็นยาแต่ถ้าใช้เกินขนาด
ใช้ผิดประเภทนะคะ ก็เกิดผลเสียได้
รวมถึงผลของมันที่มีผลต่อร่างกาย
จิตใจอารมณ์สังคมและการพัฒนาสมองเนี่ย

จะเห็นได้ว่าการเสพติดยาทรามาดอร์
แทบจะไม่มีข้อดีแถมยังส่งผลเสียต่อร่างกาย
แต่ในปัจจุบันก็ยังมีกลุ่มคนไม่น้อย

กับความสุขในช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น
และนับวันปัญหาเหล่านี้ก็จะเพิ่มสูงขึ้น
จนอาจจะลุกลามกลายเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศ
หากไม่มีการจัดการที่จริงจัง

อนุสักภูมิเทศ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน